แต่ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาคดีร่วมกันฆ่าเสียโกศลหรือนายโกศลเรืองดุกอายุ สี่สิบห้า ปี
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ของอำเภอชายา

เป็นนักธุรกิจอาหารทะเลในพื้นที่ของอำเภอชายา
ตามรายงานคาดว่าน่าจะมีมีความขัดแย้งกัน
ธุรกิจลากหอยคลาดหอยกับคู่กรณีว่าอย่างนั้นนะ

คนแรกก็คือสุรัตน์เสวตสิน
คนนี้แหละที่ตำรวจหมายหวงแต่คนแรกเลย

คนที่ตามมาด้วยก็คือคำทรเสวตสิน
เจริญคเชนทองจิรายุทธ์เสวตสิน
ธิวากรเรื่องสุนทรและนพดลเสวตสินนะฮะ
พร้อมกันทั้งแปดคนคดีเกิดตั้งแต่สองพฤษภาคม
มามอบตัวสองสิงหาคมพอดีเลย

เข้ามอบตัวกับทางท่านผู้อำกับการสถานีตำรวจภูทรชายา
เข้าให้ปากคำเรียบร้อยนะครับปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
เขาบอกอย่างนี้คือก็ไม่อยากจะหนีนะ
แต่ตอนแรกก็ตกใจก็จะไปตั้งหลักกัน
พอไปตั้งหลักห่างหนีก็ต้องหนีไปตลอดชีวิต
สู้คดีดีกว่าสู้คดีแล้วก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาหลายข้อหาฮะ

ร่วมกันมีอาวุธปืนมีเครื่องกระสุนไว้ในครอบครอง
ร่วมกันพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควรร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืน
เดี๋ยวจะบอกย้อนละเอียดนะว่ารักทรัพย์เพราะอะไร
ร่วมกันลอบฝังซ่อนเล้นย้ายหรือทำลายศพ
เบื้องต้นตำรวจก็คัดค้านการประกันตัวตั้งแต่ชั้นพนักงานสอบสวนเลย
ตั้งแต่ในชั้นตำรวจเลยตอนนี้เป็นไงนะ
ตั้งแต่สองพฤษภาคมศพเสียโกศลอยู่ไหนไม่เจอนะ
ยังหาศพเสียโกศลไม่เจอแล้วมาเจอแกะรอยกันได้ยังไง
เห็นตั้งแต่ตอนแรกตอนแรกพบลอยลากศพ
รอยลากศพคือมีเป็นรอยเลือดฮะ รอย ตอนนู้นเลยอะ ตอนแรกเลยตั้งแต่สองพฤษภาคมฮะที่ที่เมียไลฟ์ใช่ไหม เออ
คือถูกลวงออกมาดื่มสุราถูกฆ่าและถูกขโมยทอง
นำศพไปถ่วงปูนทิ้งน้ำคือทิ้งทะเลกับเหตุการณ์ดังกล่าวนี้
ภารกิจของเจ้าหน้าที่ก็พยายามจะค้นหาทั้งบนบกทั้งในน้ำทั้งในทะเล
ยังไม่เจอยังไม่เจอร่างของเสียโกศลทางครอบครัว
ไม่ว่าจะเป็นลูกชายไม่ว่าจะเป็นภรรยา
อย่างลูกชายเนี่ยบอกพ่อต้องไม่ตายฟรีนะ
หลังจากมาเจอแปดผู้ต้องหาให้การมอบตัวแล้วก็หวังว่าคดีเนี่ยจะมีความคืบหน้า
เช่นเดียวกับภรรยาของเสียโกศลคุณ จินดาราสวสินทรัพย์ฮะ
คุณจินดาหลาก็บอกเหมือนกันว่าดีใจเฝ้ารอมา สาม เดือนกว่านะ อืม
วันนับวันเลยเหรอนับวันเลยตั้งแต่วันที่สองพฤษภาคม
เฝ้ารอมาเก้าสิบสองวันหวังว่าคดีจะคืบหน้า
หวังว่าจะได้ศพสามีกลับมาบำเพ็ญกุศล
ตามศาสนาต่อไปเดี๋ยวฟังเสียงคุณจินดารา
พยานหลักฐานน่ะ คิดว่าแน่นไหมครับ
ถ้าถามหนูหนูคิดว่าพยานหลักฐานระหว่างที่ผู้ต้องหาหลบหนีค่ะ
ผู้ต้องหาหลบหนีทางทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเก็บพยานหลักฐานค่อนข้างเยอะ
อย่างที่ออกข่าวเลยเยอะมากเยอะมากจริง
ตอนนี้หนูก็คิดว่าสามารถมัดตัวผู้ต้องหาได้เลย

ถ้าสมมุติว่าเขาทำจริงเราอยากให้เขาบอกไหมว่าศพเราอยู่ที่ไหน
คืออันนี้เป็นความหวังเดียวของเราเลยนะ
เรื่องคดีหนูหนูก็อาจมีหวั่นใจบ้าง
แต่ที่เราจุดมุ่งหมายของเราคือเราอยากได้ศพสามีเราคืน
ทางคดีก็ว่ากันไปตามพยานหลักฐาน
แต่ตอนนี้บอกหน่อยไหมว่าเอาศพไปทิ้งไหนอยากจะได้ศพกลับมา มา
ทำพิธีอะไรอย่างนี้นะ ทำบุญก็หวังแค่นั้นเองนะฮะ
พนักงานสอบสวนก็มีการสอบปากคำไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เตรียมฝากขังต่อสารจังหวัดชายาในวันนี้
ตอนนี้ก็คือสามสิงหาคมครับ